ใช่แล้วค่ะซึ่งล่าสุดนะคะหญิงสาวนิรนามชาวไทยรายนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงต่อหน้าบรรดา
สื่อมวลชนนะคะพร้อมกับยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงไม่ใช่การมโนแต่อย่างใดนะคะ
พร้อมกับเธอบอกว่าที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์แบบนี้เนี่ย
ซุปตาดังไต้หวันเป็นเวลา ห้า ปี มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นตั้งครรภ์
เป็นข่าวร้อนว่อนโลกโซเชียลเลยทีเดียว
ล่าสุดวันนี้เธอได้ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก
ถึงจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์กับดาราดังชาวไต้หวัน

จนถึงขั้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งมานานกว่า ห้า ปี
และทราบว่าตัวเองตั้งท้องช่วงเดือนสิงหาคม
จึงพยายามติดต่อฝ่ายชายแต่กลับถูกดาราดังปฏิเสธ
แถมยังแต่งงานกับดาราสาวชื่อดัง
ตัดสินใจทำแท้งตามที่มีข่าวออกมา

และแหวนที่อ้างว่าฝ่ายชายให้เนื่องในวันเกิด

ส่วนภาพถ่ายอื่นๆที่สามารถระบุว่าอยู่ร่วมกับวิก เอฟ โฟร์
เจ้าตัวเผยไม่เคยถ่ายเก็บไว้เพราะบริสุทธิ์ใจ

ไม่ได้มโนสร้างเรื่องเพราะอยากดัง
ที่ผ่านมายอมรับว่ารู้สึกกดดัน
หลังถูกกระแสสังคมโจมตีอย่างหนัก
แต่ต้องการออกมาเรียกร้องหาความรับผิดชอบ
และอยากให้ซุปตาไต้หวันออกมาขอโทษเท่านั้นค่ะ
เรารู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะเรารู้จักกันผ่านเพื่อนนะคะ

แล้วก็เริ่มสารสัมพันธ์กันโดยการที่เขาเข้ามาหาเราก่อน
หลักของหนูคือหนูเห็นจากหลายคนที่พูดถึงกันมากกว่า
พูดกันปฏิปต่อกันถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรอย่างนี้

เวลาเจอกันเนี่ยการเจอกันมันค่อนข้างที่จะไม่เปิดเผยไม่ได้

ล่าสุดที่เราไปเจอกันที่สมุยเนี่ยเรายังออกข้างนอกไม่ได้เลยนะ
ก็แอบกันไปเจอโดยที่

รอก่อนเขาบอกว่ารอให้มาทำงานใกล้แถบนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกัน

แต่หนูก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนในวงการที่จะต้องมีข่าวกับผู้หญิงอย่างนี้มากกว่า

หนูกำลังออกมาพูดความจริง
จริงตั้งแต่แรกเนี่ยหนูไม่ได้อยากทำอะไรเขาเลย
แค่ต้องการตอนที่เกิดเรื่องขึ้นมาหนูแค่ต้องการคำอธิบายเท่านั้น
หนูก็เลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาออกมาพูดแต่เขาก็ไม่ออกมาพูด
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะหนูท้าเขาไปตลอด

ถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงหนูก็ให้เขาออกมาโต้สิ
หนูอยากให้เขาออกมายอมรับความจริงหรือออกมาพูดกับหนูบ้างหรือออกมาโต้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็แล้วแต่เราอะ
ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกรณีที่สาวไทยออกมาแถลงความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ